กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานั้นประกาศความพร้อม
อยากจะให้ไทยนั้นเป็นศูนย์กลางแล้วก็เตรียมพร้อมจัดงานวันท่องเที่ยวโลก
ส่งเสริมศักยภาพการท่องเที่ยวของประเทศไทยครับ
นางกรอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ร่วมกับผู้แทนองค์กรภาครัฐและเอกชน
ยืนยันความพร้อมของประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพจัดงานเฉลิมฉลอง
วันท่องเที่ยวโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า กันยายนนี้
ภายใต้แนวคิดการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลเข้าถึงอย่างเท่าเทียม
โดยจะโชว์ศักยภาพของภาคอีสานสู่ประชาคมโลกผ่านจังหวัดขอนแก่น
เนื่องจากมองว่าการเป็นเจ้าภาพจัดงานนี้
เป็นโอกาสทางการตลาดที่ดีของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวครับ
ความพร้อมของเราเนี่ยก็อันดับแรกนี่ก็คือว่า
ถึงแม้จะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วก็ศักยภาพของการท่องเที่ยวประเทศไทย
ฉลองวันท่องเที่ยวโลกในประเทศไทยทั้งกรุงเทพและและขอนแก่น
โดยการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมในครั้งนี้นะครับ

ก็คือ หนึ่ง ประเทศไทยจะเป็นแก่นแท้ของการท่องเที่ยว

ไม่ใช่เรื่องเศรษฐกิจที่เป็นผลพลอยได้
ไทยพร้อมที่จะรับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล
และ สี่ การให้ความสำคัญทั้งเมืองหลักและเมืองรอง

จะใช้งบประมาณ สามสิบ ล้านบาทในการเป็นเจ้าภาพจัดงาน
และคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศ
สำหรับสถานการณ์การท่องเที่ยวของปีนี้ในประเทศไทย
นับตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึงปัจจุบัน
ยอดนักท่องเที่ยวต่างชาติขยายตัวร้อยละ สิบเอ็ด
รายได้จากการท่องเที่ยวขยายตัวร้อยละ สิบห้า
โดยตัวเลขนักท่องเที่ยวขยายตัวทุกตลาด
ส่วนกรณีเกิดเหตุรุนแรงและการปราบรามทัวร์ศูนย์เหรียญ

ภาครัฐและเอกชนก็มีความร่วมมือกันเป็นอย่างดี

จะรีบเข้าไปแก้ไขและใช้วิกฤตเปลี่ยนเป็นโอกาสครับ